เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ
ที่นี่มีดีที่ยิ่งแก่จัดยิ่งอร่อยใส่ในขาวตลอดไม่มีแดง
รสชาติหวานและนุ่มมากทั้งหมดนี่คือความพิเศษของกระท้อนอีล่ายักษ์
ถ้าอยากทานกระท้อนลูกใหญ่รสชาติดีต้องมาที่ปราจีนบุรี
ชวนชาวตลอดข่าวมาที่สวนปัญญาตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
เพราะเกษตรกรเจ้าของสวนอย่างคุณลุงปัญญาบำรุงวัด
อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระ ประสบความสำเร็จในการปลูกกระท้อนพันยักษ์
ที่นี่ปลูกกระท้อนกว่าร้อยต้นบนเนื้อที่สิบห้าไร่
แต่ละต้นมีอายุกว่าสามสิบปีขึ้นไปเลยครับ
อยากรู้เลยว่าลูกใหญ่แบบนี้จะมีน้ำหนักสักเท่าไหร่
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับคุณลุงปัญญา
ลูกกระท้อนที่สวนเนี่ยน้ำหนักและขนาดเท่ากับผลส้มโอเลยครับ
ส่วนที่ต้องเรียกว่ากระท้อนอีล่าเพราะเป็นพันธุ์ที่สุกช้ากว่ากระท้อนทุกๆสายพันธุ์นั่นเองครับ
กระท้อนอีล่าเวลาติดผลจะเป็นพวง ห้าถึงหก ลูกถือว่าเป็นผลไม้ที่ติดผลดกตามฤดูกาลเลยครับ
ปัญญามีวิธีตัดแต่งกิ่งต้นกระท้อนอย่างไรบ้างครับ
ผมนำกระท้อนพันนีล่าจากนนบุรีมาปลูกประมาณ สามสิบ ปีแล้วต้นใหญ่
จนเราต้องตัดยอดแล้วถ้าไม่ตัดจะห่อไม่ได้
คือต้องตัดแต่งกิ่งให้แตกยอดแล้วดอกผลจะตามมาเองครับ
กระท้อนที่สวนปัญญามีน้ำหนักมากที่สุดก็คือประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม
แต่ในปีนี้กระท้อที่หนักที่สุดอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมครับ
ส่วนเอกลักษณ์พิเศษของกระท้อนพันอีล่ายักษ์เมื่อสุกจะมีรสชาติหวานเนื้อนุ่มมาก
เกษตรกรในตำบลบ้านพระนิยมปลูกกระท้อนกันเป็นจำนวนมาก
เน้นดูแลด้วยชีวภาพปุ๋ยหมักและป้องกันแมลงด้วยการใช้ถุงกระดาษห่อผลกระท้อน
ผิวของผลกระท้อนก็เลยออกมาสวยงามแบบนี้เลยครับ
กระท้อนปลาจีนอร่อยมากนะรสชาติหวานท่านมาแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
ท่านจะได้ทานกระท้อนอร่อยราคาถูกจากชาวสวนโดยตรง
ลูกกระท้อนทรงสวยกลมแป้นสีเหลืองทองเปลือกไม่หนามาก
อยากรู้จังเลยว่าผ่าออกมาแล้วจะน่ากินขนาดไหน
เนื้อขาวฉ่ำแบบนี้ชาวสวนบอกว่าหวานอมเปรี้ยวนิดครับ
กระท้อนยักษ์หนึ่งเดียวในจังหวัดปราจีนบุรีได้สร้างยอดขายดีๆให้เกษตรกรที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ